คือผมก็เป็นคนที่หารายได้มากที่สุดในบ้าน

คือเป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องเดียว

ที่เหลือคือถ้าจะเป็นก็เป็นนะ

แต่ว่าเรื่องเดียวเลยที่เขาจะอยู่ยังไง
แค่นั้นแหละ เราได้วางแผนไว้ไหมคะว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อ

แล้วจากนี้ไปวางคิดว่าจะวางแผนยังไงที่เชียงใหม่

ไม่รู้แต่ว่าต้องทำ

แต่รู้ว่า ยังไงก็ต้องทำ

ถึงเมื่อไหร่ยังไงคะ เอ่

จริงมีละครเพิ่งเข้ามาอีกสองเรื่อง

คือยังไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ ยัง
ไม่ได้ฉายยังไม่ได้ถ่ายทำ แล้ว แล้วก็หนังอีกเรื่องหนึ่ง
งานเพลงไม่ยังยังครับ
เพราะว่า แสดงว่า
งาน คือหลังจากนี้คือต้อง
ก็ต้องบอกแกรมมี่ครับว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ คือที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะว่า เพราะว่าไม่อยากเป็นไม่ใช่อะไรนะ

แต่ไม่เป็นไรอีกสองปีออกมา เรารู้รายละเอียดไหมคะว่าเราเราอยู่อะไรยังไงแล้วต้องนานแค่ไหนยังไงในการ

สังกัดไหน อ่า

ก็ ยากนะ
อืม เพราะว่า
คือถ้าไม่ได้เป็นเสาหลักครอบครัวไม่ ไม่สนเลยอะ
เรื่องเดียวก็คือเรากังวลเรื่องนี้แหละ เราอยากบอกอะไรแม่หรือน้องไหมคะ?